สวัสดีทั้งสองท่านครับผมแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
วันนี้ต้อนรับอากาศเย็นอีกวันหนึ่งวันนี้ขับมอเตอร์ไซค์มาด้วย
อยากรู้ว่าเย็นแค่ไหนเมื่อวานมีคนบอกหู

หลายพื้นที่โดยเฉพาะภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยคงยังคงหนาวอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยแล้วนะครับ

ส่วนฝนใต้ก็คาดการณ์ว่าหลังจากกลางสัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ
ค่ะ อ่านะครับหนาวๆเย็นๆแบบนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนนึกถึงก็คือเรื่องของสภาพอากาศที่มีหิมะมีอะไรอย่างนี้ นะครับ อืม
ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นข่าวหลาย ๆ ประเทศที่โอ้โหมีหิมะตกเป็นปรากฏการณ์
ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างล่าสุดเป็นที่สเปน

เพราะว่าในค่ำคืนนี้เนี่ยเราจะมี
การจำลองเอ๊ะทำยังไงให้หิมะตก

หิมะตกในเมืองไทยถ้าตกแล้วจะเป็นยังไง

หลังจากนี้เป็นต้นไปสภาพอากาศทั่วไทย
ทั้งฝนทั้งเรื่องของความหนาวเย็นเป็นอย่างไรนะครับ

ตอนนี้เองอย่างที่บอกเลยครับว่าหลายพื้นที่

คงได้เจอกับอากาศหนาวลมเย็นกันแบบ

คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของความหนาว

ตอนกลางของประเทศนะครับกราฟิกแรก
เป็นกราฟิกแสดงการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ

อากาศหนาวนะครับอุณหภูมิต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียต

อากาศหนาวเลยทีเดียวต่ำสุดวันนี้
สูงขึ้นมาจากเมื่อวานเล็กน้อยนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม องศาเซลเซียต

อุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
หลังจากนั้นครับคำนวณไปช่วงบ่ายวันนี้

หลายพื้นที่แดดอาจจะยังคงแรงนะครับ

สบายมีลมเย็นพัดอย่างต่อเนื่อง

เหลือแต่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ

ลุ้นกันอีกครั้งในช่วงสุดสัปดาห์นี้
ซึ่งถือว่าเป็นตัวการสำคัญที่เหนียวนำให้ความหนาวมาเยือนเมืองไทยของเราครับ

วันนี้ยังคงมีการแผลลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
เมืองไทยของเราอยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
พื้นที่สีน้ำเงินนั้นจะค่อยเขยิบหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับ
โดยคาดการณ์ว่าตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปจะค่อยถอย
ออกจากเมืองไทยของเราแล้วก็ในช่วงวันเสาร์นี้จะกลับมา
กคลุมเมืองไทยของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือการคำนวณเรื่องของมวลอากาศเย็น
ทีนี้มาดูเรื่องฝนกันบ้างครับแน่นอนมวลอากาศเย็นถอยร่นกลับไปแบบนี้
ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ถ้าหากเราดูภาพรวมจะพบว่ากลุ่มฝนนั้นจะเริ่มมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนกลางพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะครับเพราะว่า
มวลอากาศเย็นถอยร่นกลับไปนอกจากนี้ยังมีในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกด้วยนะครับ
มีโอกาสเกิดฝนส่วนฝนกลุ่มใหญ่ๆจากการคำนวณจากระบบพยากรณ์อากาศ
วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ค่ำๆเท่านั้น
หลังจากกลางสัปดาห์เป็นต้นไปฝนกลุ่มใหญ่จะหายไปเกือบหมดนะครับ
คาดการณ์ว่าจะหมดแบบนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนเลยทีเดียว
หลังจากกำลังสัปดาห์ก็จะตกแค่ประปลายเท่านั้น
บริเวณพื้นที่ตามแนวชายฝั่งทางทิศตะวันออก
หรือว่าในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันเท่านั้นนะครับ
ดังนั้นนี่คือการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมนะครับ
คำนวณต่อเนื่องไป สี่สิบแปด ชั่วโมงครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
คำนวณตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงช่วงเย็นวันอังคารนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนนั้นยังคงปกคลุมในบริเวณจังหวัดนราธิวาสอยู่นะครับ
แต่ว่าหลังจากช่วงเย็นของวันนี้เป็นต้นไป
ต่อเนื่องไปจนถึงวันพุธฝนลดลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
ส่วนใหญ่นั้นไปตกบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันซะส่วนใหญ่
ยังต้องระวังเรื่องของฝนตกหนักแล้วก็พื้นที่เสี่ยงภัยต่างนะครับ

ก็คือบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะ
ลานราธิวาสนะครับเพราะว่าหลายจุดหลายพื้นที่ยังมีน้ำฝนสะสมอยู่
ส่วนขึ้นลมนั้นยังคงต้องเฝ้าระวังไปจนถึงวันที่ยี่สิบห้า
เพราะว่าบางจุดบางพื้นที่ยังมีโอกาสเจอคลื่นลมแรง
รวมไปถึงคลื่นบางจุดนั้นอาจจะสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ
ชาวเรือควรที่จะเพิ่มความระมัดระวัง
เรือเล็กที่จะออกจากฝั่งควรที่จะงดไปก่อน
เพราะว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศ
ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ
อย่างที่ได้สังเกตเมื่อสักครู่นี้
สภาพอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นการดูแลรักษาสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นเลยทีเดียวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ